ค่ะไปดูเรื่องของเหมียวบ้างดีกว่า
น้องแมวเหมียวนี่แหละจากเรื่องราวของสุนัขแล้ว
คุณชนะเนี่ยคุณเลี้ยงแมวใช่ไหมใช่ครับแล้วแมวคุณกำลังจะเป็นวัยรุ่น
กำลังจะเป็นแมวที่เข้าสู่วัยหัวเลี้ยวหัวต่อ
ตอนนี้ต้องดูแลให้ดีกลัวแมวผมเนี่ยนะถ้าไม่ได้ดูแลดีมันจะไปเล่นยาเสพ
จะเสียแมว กลายเป็นแมวที่โตมาเสียแมว คุณต้องดูแลแมวดีๆแล้วดูแลตัวเองดีๆด้วยนะตอนนี้นะคือ
ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่าบ้านไหนที่เลี้ยงแมว
โดยเฉพาะแมวหัวเลี้ยวหัวต่อแบบคุณชนะบอกเนี่ย
ไม่ต้องดูแลเรื่องยาเสพติดแต่มันมักจะหนีออกจากบ้าน
ต้องทำยังไงไปดูค่ะ
หาลูกแมวไม่เจอนะครับ ดูนี่เลย

หนึ่ง พวกนี้ไม่มีที่อยู่ใช่ไหมเนี่ยฮะ

ตอนแรกดิฉันคิดว่าตัวเดียวนะ
แล้วไปอยู่ยังไงเนี่ย ผุดผุดโผล่ขึ้นมา

สำหรับบ้านไหนที่เลี้ยงแมวแล้วเป็นแมวเล็ก
ที่มันสามารถมุดอะไรต่างได้แบบนี้
ถ้าคุณจะออกจากบ้านคุณเปิดเช็คดูหน่อยก็ได้
เพราะบางทีมันชอบคือแมวอะนิสัยมันคือชอบเข้าไปอยู่ในซอก

แล้วยิ่งเป็นแมวเด็กมันชอบเข้าไปมุดไปอยู่ตามซอกตามหลืบอะไรแบบนี้ค่ะ
คือกระโปรงหน้ารถตรงนี้มันก็มีความอุ่นนะ

มันเป็นแมวที่ขาดความอบอุ่น
อย่างที่น้องใบตองบอกจริง จริงค่ะนี่ค่ะเอาแนะนำนะคุณชนะบ้านคุณถ้าเลี้ยงทองขาวนะ
สตาร์ทรถออกมาคุณคุณเปิดฝากระโปรงดู
ครับ ค่ะเปิดกระโปรงรถนะ เออเปิดให้ถูกกระโปรงนะ ใช่
ครับ ขอบคุณที่ แนะนำ เปิดดู ค่ะว่าทองขาวมันมุดอยู่ใต้กระโปรงหรือเปล่า
เป็นแมวที่ขาดความอบอุ่น มันโตมาเนี่ยนะมัน จะกลายเป็นแมวมีปัญหานะอืม มันจะ
แล้วมันจะใจแตกนะ เกิดมันไปเจอเพื่อนที่ไม่ดีชักชวน
ไปทำสิ่งไม่ดีขึ้นมาแล้วก็ติดยงติดยายุ่งเลยนะ

คุณคุณมีปัญหาแล้วคุณชนะ

แมวเยอะอาจจะเป็นห่วงมันมากไปหน่อย
เอาเป็นว่าลูกไงเออนะฝากดูแลมันดีแล้วกันค่ะ